ปิดท้ายกันที่สมาพันธ์แบตมินตันโลก

รายการแบดมินตันเก็บคะแนนสะสมโอลิมปิก สาม รายการใหญ่
เนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ทั่วโลกยังไม่คลี่คลาย
และมีอุปสรรคในการเดินทางข้ามประเทศ
นะครับสามรายการที่ถูกเลื่อนออกไปนะครับ

จากเดิมเนี่ยแข่ง สามสิบเอ็ดถึงสี่ เมษายน
ก็จะเป็นวันที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ พฤษภาคมครับ

จากเดิมปลายเดือนเมษายนจะเลื่อนเป็น หนึ่งถึงหก มิถุนายนครับ
จากการเลื่อนโปรแกรมตรงนี้ก็ทำให้เดดไลน์
ของการกำหนดนักกีฬาเข้าแข่งขันโอลิมปิก สองพัน
ก็จะถูกเลื่อนไปจากเดิมด้วยนะครับ
จากเดิมเนี่ยสิ้นสุด สิบหก พฤษภาคม ก็จะเลื่อนไปเป็น สิบห้า มิถุนายนครับ
นักกีฬาแบดมินตันไทยตอนนี้การันตีโควต้าไปโอลิมปิกแน่นอนแล้ว
ก็จะมีหญิงเดี่ยวครับน้องเมรัชนกอินทนนท์นะครับ
คู่ผสมบาสปอป้อครับเดชาพลพัววรานุเคราะห์

ก็คือหญิงเดี่ยวน่าจะได้เพิ่มอีกหนึ่งคนนะครับแต่จะเป็นใครก็ต้องรอดูกันรวมไปถึงหญิงคู่น่าจะได้หนึ่งที่นั่งแน่นอนแล้วก็ชายเดี่ยวลุ้นว่าจะได้หนึ่งหรือสองที่นั่งครับ โอลิมปิกครั้งนี้ก็เป็นความหวังของแฟนแบดมินตันไทยนะครับอาจจะ
ประวัติศาสตร์ครับที่ทำให้ประเทศไทยนั้น